คุณผู้ชมคะหลังจากที่ทางรัฐบาลเองปลดล็อกให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่น
ก่อนหน้าก็เห็นการเลือกตั้งนายกอบตไปแล้ว ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะอีกสนามที่ต้องจับตาดูเนี่ยนะคะก็คือผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ตอนนี้คุณผู้สมัครก็ทยอยเปิดตัวมาแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะขีดเส้นใต้เมืองไทยเนี่ย
อาจารย์สุภาพจะพูดถึงเรื่องนี้กันติดตามพร้อมกันเลย
อาจารย์สุภาพอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งและคุณบุ๊คครับ วันนี้วันรัฐธรรมนูญครับ
วันที่เราประชาชนคนไทยควรจะได้ระลึกถึง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
ผู้ทรงพระราชทานรัฐมนูลฉบับถาวรฉบับแรกของไทย
เมื่อวันที่สิบธันวาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แปดสิบเก้า ปีแล้วครับ แปดสิบเก้า ปีที่ผ่านมารัฐธรรมนูญของเรา
ถูกฉีกโดยการปฏิวัติรัฐประหารมาแล้วสิบสามครั้ง
ครั้งล่าสุดก็ยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ด ที่พลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ
แล้วก็ครองอำนาจมาจนถึงวันนี้เจ็ดปีหกเดือนกว่าแล้ว ครองอำนาจภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับล่าสุด
คือรัฐมนูลปี หกสิบ ซึ่งเป็นรัฐมนูลที่ได้ชื่อว่าแก้ไขยากที่สุด
แปดสิบเก้า ปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญโดยร่างขึ้นมาใหม่ ยี่สิบ ฉบับ
วงจรของมันก็คือเมื่อมีการปฏิวัติก็ร่างรัฐมนูลใหม่ ใช้ไปสักพักหนึ่งมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
แล้วก็ถูกปฏิวัติแล้วก็ร่างใหม่ หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้
แปดสิบเก้า ปีผ่านไปถ้าจะนึกถึงพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ผมคิดว่า พระราชหัตถเลขา ที่เรายังจำกันอยู่
ตอนเรียนมหาวิทยาลัยก็ท่องกันก็คือว่า ข้าพเจ้ามีความเต็มใจ
ที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าแต่เดิมให้แก่ราษฎรทั่วไป
แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอม ยกอำนาจทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะ
สียงอันแท้จริงของราษฎร นี่ แปลว่า คำว่าผู้ใดคณะใดที่มีอำนาจ
ต้องไม่ใช้อำนาจโดยสิทธิ์ขาด แล้วไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราษฎร
ถือว่าเป็นวักทองประโยคทองที่ทันสมัยอยู่เสมอครับ ผมคิดว่าแม้วันนี้
พระราชหัตถเลขาท่อนนี้ก็ยังกล้อง อยู่ในความทรงจำของคนไทยอยู่
โดยเฉพาะคนไทยที่ยังมีความรู้สึกและตั้งคำถามอยู่ในใจว่า
มาจนวันนี้ยังมีผู้ใดคณะใดที่ได้อำนาจแล้วไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราศดร
ยังอยู่กันไหม วันนี้เนี่ย คนกรุงเทพคนกอทม.

การเลือกตั้งผู้ว่ากอทมเนี่ย มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ถือว่า
เป็นการนำไปสู่การฟังเสียงอันแท้จริงของราศดร
ฟังเสียงว่าราศดรประชาชนคนกอทม เขาอยากได้เขาอยากเลือกใครมาบริหารเมือง
ด้วยตัวของเขาเอง แต่อำนาจในการที่จะเลือกผู้ว่ากทมด้วยมือของตัวเองเนี่ย
นี่ก็ถูกกักขัง ถูกดอง ไม่ยอมปลดปล่อย ผ่านมาแล้วนานแล้วนะครับ
ทั้งทั้งที่กฎหมายเลือกตั้งผู้ว่าก็ออกมาแล้ว แต่มาถึงวันนี้สถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง
ที่ถูกลุกไล่เป็นละลอกละลอกกำลังจะทำให้การเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
ซึ่งเคยถูกกักขังหน่วงเหนียวไว้ กักขังไว้ไม่ได้ต่อไปแล้ว
ก็เลยมีการประเมินกันว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม ไม่น่าจะเลยกลางปีหน้า
อาจจะเป็นเดือนเมษาหรือพฤษภา วันนี้เนี่ยสถานการณ์ข่าวการเลือกผู้ว่ากทม.
ไม่เงียบต่อไปแล้ว ถูกสื่อหยิบยกมาติดตาม
นำไปสู่บรรยากาศที่ เหนียวรั้งไว้ไม่ได้ต่อไปแล้ว โดยเฉพาะข่าว
การเปิดตัวผู้สมัคร แต่ละคนแต่ละคนที่ออกมาช่วงหลัง
เราจะเห็นว่าสำนักโพลทั้งหลาย เขาก็จะทำโพลสำรวจความเห็นประชาชน
ออกมาเผยแพร่ทุกสัปดาห์ว่าประชาชน อยากเลือกใครชอบใคร
ก่อนหน้านี้ผู้สมัครที่เปิดตัวแล้วปรากฏว่าอยู่ในความนิยมโพลมาเป็นระดับหนึ่ง
ทุกครั้งก็คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ซึ่งประกาศลงสมัคร
อิสระไม่สังกัดพรรคการเมืองใด แม้จะรู้กันว่าเขามีสายสัมพันธ์อันดีอยู่กับพรรคเพื่อไทยก็ตาม
ก็เลยมีข่าวเชิงลึก ในธรรมนองว่า
พรรคเพื่อไทยจะไม่ส่งใครลงสมัคร เพราะส่งไปแล้วก็ไปตัดคะแนนกันเองกับคุณชัชชาติ
ดรสุชัชวีประกาศลาออก จากตำแหน่งอธิการบดีสจล มีผล สิบสาม ธันวาหกสี่
สจลก็คือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
วันที่สิบสามทคคือวันที่พรรคประชาธิปัตย์ เขานัดหมายประชุมเพื่อลงมติส่งผู้สมัครชิงผู้ว่ากทม.

แล้วที่ทำให้ สีสัน การชิง ผู้ว่ากทม ร้อนแรงขึ้นมาอีกหลายองศา
ก็คือมีข่าวออกมาจากภักดิ์พลังประชารัฐ
ถึงแม้ว่าผลเอกประวิทย์หัวหน้าพักผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
จะมีท่าทียังกักกักอึมอึมครึมครึมไม่บอกให้ชัดเจน
แต่ทิศข่าวคานเชิงลึก ค่อนข้างจะชัดเจนว่า
พรรคเขาได้ทาบทามผู้ว่านรงศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าหมูป่า
ตอนนี้มาเป็นผู้ว่าปฐุมธานี ให้มาลงสมัคร เป็นผู้ว่ากอทม.
ข่าวก็บอกว่าเจรจากันจบแล้วด้วย
รอช่วงที่จะประกาศเป็นทางการเท่านั้น
แล้วมีรายงานว่าผู้ว่าหมูป่า เดิมก็ออกแนว คล้ายๆกับว่ายังไม่ตัดสินใจ
แล้วต่อมาก็ออกแนวออกมาว่าแบ่งรับแบ่งสู้
ก่อนที่จะจบลงตรงที่ว่าตอบรับแล้ว
นี่มีรายงานข่าวว่านะ ซึ่งนักวิเคราะห์เขามองว่า
ก็น่าจะตอบรับเพราะว่ามันไม่มีอะไรเสียครับ
ถ้าแพ้ก็กลับเข้าไปรับราชการเป็นผู้ว่าได้เหมือนเดิม
แล้วผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ยท่านยังอายุราชการอีกหลายปีครับ
อาจจะได้รับการปูมบำเด็ดในตำแหน่งสำคัญสำคัญตามมาด้วย
เมื่อกลับเข้าไปใหม่ อาจจะถึงประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ส่วนที่ว่าจะลงในนามพักหรือลงสมัครอิสระ แล้วให้พรรคประชารัฐหนุนอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าอย่างน้อยวันนี้วันรัฐธรรมนูญ สัญญาณการคืนอำนาจ ตามพระราชหัตถเลขาของในหลวงรัชกาลที่เจ็ด ที่
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยในวันสำคัญวันนี้
วันที่ต้องจับตามองเรื่องของการเมืองด้วยนะครับ